มีคลิปคลิปหนึ่งที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์นะฮะ

สรุปแล้วเป็นเรื่องของแม่สามีกับลูกสะพ้าย

นะครับความจริงลูกชายตัวเองเนี่ยเพิ่งอายุสิบหก

นี่ฮะแต่ว่าแม่สามีเขาบอกว่า
ตัวลูกสะพ้ายวัยสิบห้าเนี่ยไปมีคนอื่น

ทำตัวไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น

ไปดูคลิปที่เขากำลังแชร์กันไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะก็มีเพจดังเขาแชร์คลิปนี้กันนะครับสุดท้ายแล้ว
น้องผู้หญิงอายุสิบห้าปีเนี่ย ก็ถูกทำร้ายจนต้องนั่งเช็ดเลือดนะ
แฟนก็ต้องเอายามาดมนะเอายาดมมาให้ดมเนี่ยนะฮะ
มีเสียงของสาวประเภทสองคนหนึ่งด้วยนะครับ
แม่สามีเขาก็พามาเป็นเพื่อนเขานะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับ เด็กสาววัยสิบห้าปีนะครับ
สมมุติว่าชื่อน้องบุ้งกันแล้วกัน
เธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบหกเมษายน
วันนั้นเนี่ยเธอไปหาสามีที่บ้านสามีเนี่ยเป็นนุ่มวัยสิบหกปีนะ

จากนั้นแม่ของสามีอายุยี่สิบเก้าปีก็เรียกกลุ่มของสาวประเภทสองคนนึง
ซึ่งอายุสี่สิบห้าปีเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของแม่สามี
พาพวกเข้ามาในบ้านแล้วก็มาต่อว่าเธอแล้วก็ทำร้ายเธอนะ
สาวประเภทสองคนนี้เธอบอกว่าชื่อ เจ๊บอล
สรุปแล้วเธอบอกว่าเธอถูกกล่าวหาว่าไปคบผู้ชายคนอื่น
แล้วก็มาทำให้ ลูกชายของแม่เนี่ย
ต้องติดโรคทางเพศสัมพันธ์โรคหนองในอะไรอย่างนี้
ไม่เคยไปคบกับใครไม่เคยมีความสัมพันธ์กับใคร
เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นถูกเจ๊บอลนี่แหละยุโยงเสี่ยมให้ทุกคนเข้าใจผิดกัน
สุดท้ายแล้วนะฮะหลังจากถูกทำร้ายเธอไปแจ้งความที่สอนอท่าเรือนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับแม่สามีแล้วก็กลุ่มคนที่มาทำร้ายเธอ
บอกว่าเสียใจมากนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยายซื้อยาก็คือก่อนที่จะมารู้จักกับหนูอีก
ก่อนที่จะมาคบกับหนูอีกแล้วคือคบกับหนูไม่หนูไม่เคยเป็นอะไรเลย
เพราะว่าเขาชอบทักมาชวนแฟนหนูไปนอนด้วย
ถ้ามึงไม่เลิกนะเดี๋ยวกูจะให้อีมิ้นไปตบ

คือแม่หนูยังไม่เคยทำ

คือถ้าฟังจากบุ้งไร่เลียงเนี่ย

เคยเป็นเด็กในสังกัดเจ๊บอล

แล้วก็ไปมาเขาก็

แล้วก็เหมือนกับเจ๊บอลเอง

เอาเรื่องไปบอกแม่ของ

แล้วก็ตามมาทำร้ายกันนะครับ

วันเกิดเหตุเนี่ยลูกสาวโทรศัพท์มาหา

รับว่าทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากให้ลูกไปเรารู้ว่าลูกเราเป็นคนยังไง ไปก็ โดนแต่เขาหลอกโดนแต่เขาเอาเปรียบตลอดแล้วก็เจ็บตัวกลับ
ทำใจไม่ได้ แม่ไม่เคยดูคลิป ไม่กล้าดู คือลูกเราเจ็บ แค่นั้นน่ะเราเจ็บมากกว่าลูกเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะจริง ๆ แม่ผมอะพี่

เปิดทางให้เขาเข้ามาเลยอะไรอย่างนี้
บอลท้าไปหาเจ๊อะอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเลยนะเดี๋ยวหนูพาเข้าอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเขาผิดอย่างเงี้ยพี่จะให้ผมเข้าข้างแม่ผม
ทั้งที่แม่ผมผิดนะในอย่างเป็นเรื่องของผมสอง
ที่ใครลงไปลงว่าบ้านหนูเนี่ยไปจ้างมาซึ่งมาตบเขาซึ่งจ้างเพื่อ
อืมก็คือไม่เข้าใจว่าจ้างทำไมอะค่ะ
แต่ที่ว่าหนูมาจริงจังกับเขาก็คือเรื่องแค่วันนั้นเอง

เหมือนตอนแรกที่ยายเขารู้ว่าแจ้งความเขาก็จะให้คนนี้ทักไปคุยกับลูกชายว่า
ถามว่ามึงแจ้งความจับแม่เหรออะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่เขาให้ถอนแจ้งความเนี่ยเพราะเขาคิดว่าหลานเขาเป็นคนแจ้งไง
เพราะณตอนนั้นเขาคิดว่าคนนี้ยังเป็นหลานเขาอยู่ยังเป็นลูกของหนูอยู่
ผู้หญิงเสื้อแดงเขามีเรื่องกันอยู่แล้ว
เขาเคยตีกันหลายรอบแล้วเขาพูดอย่างนี้มีคนพูดมา
ยายก็ไม่รู้เข้ามาก็ยายก็นั่งอยู่บนที่นอนอะ
เขาก็มาล้มทับสองคนเขาน่ะกิ้งใส่กัน
น้องบอลนี่ก็ดึงยายออก
ยายอย่าไปยุ่งกับเขานะยายอย่าไปทำอะไรนะ

ยายก็บอกเอ้ามึงมาตีกันเรื่องอะไรเนี่ย
กูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมึงเรื่องมึงพูดให้กูฟังสิ
ยายก็ตะโกนอะก็โกรธทำไม
ทำไมหลานเราเนี่ยเขาต้องไปช่วยแฟนเขา
ทำไมไม่ช่วยทางยายยายเลี้ยงมาทั้งชีวิตเนี่ย

ตัวเขาก็แค่อยากให้ฝ่ายของวาเนี่ยฝ่ายผู้ชายเนี่ย

ตั้งแต่มีบุ้งฝ่ายหญิงเนี่ยเหมือนกับเปลี่ยนไปเลยเห็นคนอื่นดีกว่าครอบครัว
จะแยกแล้วก็คือแยกอยู่แต่นี่เราแบบเออออกมาพยายามเราเป็นคนอะพาเด็กคนนี้ออกไปข้างนอกแล้วขึ้นรถเลย วันนั้นอะ น้องเขาพูดว่าเออพี่ ไอ้บุ้งมาบ้านผมนะเราถามว่าแล้วสรุปว่าเองพาไปไหนบอกบ้านผมสิอะไรเงี้ยก็เลยถามรายละเอียดว่าเออมันจริงไหมอะไรไหมมันก็บอกว่าจริงไม่ได้กังวลอะเพราะเราคิดแล้วว่าเราไม่ได้เป็นคนพา
เขามาทำเรามั่นใจว่าเราไม่ได้เป็นคนติดต่อเด็กพวกนี้มา

เราไม่อยากเห็นว่าเออใครเขามองว่าธันวามีเมียที่ได้กับใครก็ได้ที่ไม่แบบ
ต้องเป็นเมียที่มีค่าไม่ใช่เป็นเมียที่ มีอะไรกับเขาก็ได้เรา

อ่า มันก็ ยืนยันนะคะว่าไม่ไม่ได้จ้างใครมาตบ
ไม่ได้จ้างเลยเราไม่ได้ทักหาเด็กคนนั้นเลย
เราอยากให้เขาเลือกครอบยายกับแม่เขาไง
เพราะเราเหมือนเราว่าเขาบอกว่าไปแจ้งความจับแม่กับยายแล้วนะ

เออนี่เขาเป็นยายเขาเป็นแม่มึงนะอะไรอย่างนี้
แล้วเจ๊บอลเขาทำงานอะไรมีดกมีเด็กในสังกัดอะไรเยอะแยะไปหมด
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนะเออก็ดีแล้วล่ะ

ก็ปล่อยเรื่องครอบครัวพ่อแม่ลูกเขา
สอนอท่าเรือก็จะดำเนินคดีนะฮะกับคนที่ไปทำร้ายร่างกายเขานะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้นะฮะมีผู้เสียหายที่เขามาแจ้งความ
อายุยังน้อยก็อยู่เลยนะคะ